มาดูตัวนี้บ้างดีกว่านะคะ
ตัวนี้มันทำอะไรทำไมทำให้เจ้าของคลิปถึงกับงง
ตุ๊กแก่กินถุงเท้า

พรุ่งนี้จะเปิดเรียนเหลือถุงเท้าคู่สุดท้าย

แล้วข้างหนึ่งอยู่กับตุ๊กแก่
อีกข้างหนึ่งอยู่ที่เท้าเนี่ยยังไงก่อน
คือจะไปเอาคืนก็กะไรอยู่

ทำไมมันถึงคาบถุงเท้าเราไปอะ

นี่ใส่ได้ทั้งตัวเลยนะสำหรับตุ๊ก

เหรอคะหรือว่ามันถูกใจกลิ่นไหม?

ว่ามันกลายเป็นตุ๊กแกดองเลยนะ

คือผิวหนังมันจะค่อยเหือดหายไป

มันจะกัดเนื้อกัดหนัง

เท้ามันอยู่ที่ไหน แต่ว่าตุ๊กแกตัวนี้เนี่ยโชคดีแล้วที่ไม่ได้มาดมถุงเท้าคุณนะคะ

หวังว่าคงจะมีถุงเท้าใส่ไปโรงเรียนแล้วนะ